แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง

สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่อมสกราวใจผู้สวัสค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ตายแล้วปกติถึงวันศุกร์แบบนี้ทุกคนจะร้องกระจองงอแงอยากจะไปเที่ยวกันใช่ไหม

แต่บอกเลยวันนี้คุณแม่จะพักการเที่ยวค่ะ

แต่คุณแม่จะพาลูกและคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะ

พูดอย่างนี้ได้ไงมันต้องลงมือทำนี่มันต้องอย่างนี้เลย ไหนอะไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย จะมาขูดหา

ที่บอกว่าจะรวยเนี่ยเราต้องลงมือทำ

พารวยด้วยการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพ
ต้องบอกว่ารวยและมีแรงบันดาลใจดีให้กับตัวเองด้วย
กับช่วงใหม่ของเราในช่วงแม่บ้านพารวยค่ะ

ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าแม่บ้านพารวยนั้นจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ยังไง
ต้องมาดูกับช่วงใหม่ของเราในช่วง
แม่บ้านพารวย
แม่บ้านพารวย แม่ไหนไหนสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพในรอนะ

เราทั้งสองคนได้ทำอาชีพเป็นพิธีกรอย่างเดียวหรือเปล่า

แล้วก็ต้องมีอาชีพเสริมเพื่อจะสร้างรายได้

เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คุณแม่บ้านทุกคนที่อยากเพิ่มรายได้

เพราะว่าจริงแล้วตัวเองนะคุณแม่บ้านหลายคนมีอาชีพหลักอยู่แล้วใช่ไหม

ชอบมากมันดีมากมันดีงาม

สกาวบอกว่าสกาวไม่ได้แบบว่ามีอาชีพหลักอย่างเดียว

คือเริ่มต้นจากความชอบใช่ไหม
ชอบทานชอบทานแล้วก็เลยลงมือแบบว่าลองทำดู

เริ่มต้นจากตัวเองเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้า

ก็เลยไปยืมไปคุยกับเพื่อนดาราว่า
เออเอาชุดที่ใส่แล้วเนี่ยเราไม่อยากใส่อีกเนี่ย
มาทำเป็นมูลค่าเป็นเงินให้คนเช่าดีไหม

อยู่แบบอยู่ดีกินดีเลยทีเดียว โอ้ยดีใจด้วยอะ โอ้ยแหมระดับแม่นะไม่มีไม่มีไม่มี ก็เดี๋ยวจะรอติดตามช่วงนี้ลูกตาลไม่ใช่ของ คุณแม่มีไหม
ไปนั่นก็คืออะไรรู้ไหมหลายคนไปติดอยู่ที่เรื่องเงินทุนโอ๊ยตายฉันไม่มีเงินทุนฉันไม่ต้องใช้ทุนเยอะขนาดนั้นฉันไม่ไหว
คุณแม่บอกเลยอย่าท้อค่ะอย่าท้อคุณแม่ไม่
มีรายได้เสริมไม่ใช่เพราะว่ากลัวเรื่องต้นทุนนะแต่คุณแม่อาจจะไม่มีเวลาต่าง
กลัวเรื่องนี้ไงเพราะฉะนั้นใจเย็นช่องทางในการทำเงินยังมีอีกเยอะ
อะไรที่มันแพงเราก็เก็บสตางค์เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นจากธุรกิจที่มันเกินตัวแล้วก็มีอีกหลายธุรกิจที่ต้องบอกว่า เริ่มต้นด้วยเงินหลักร้อย
พันหลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ใช่วันนี้นะคะพวกเราก็เลยจะมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้
เอารายได้เข้ากระเป๋าของคุณแม่บ้างมั้ย
ก็มีแต่อันนี้ลูกชุบไข่เค็ม อุ้ยอุ้ยแต่มันเหมือนมากเลยอะอะไรมันจะเหมือนขนาดนี้ เหรอ ลองงับดูลองงับดู นี่เป็นลูกชุบจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่านี่คือขนมไทยธรรมดาธรรมดาที่มี

คุณแม่อยากจะบอกว่า ลูกนอกเหนือจากความอร่อยคืออะไรรู้ไหม มูลค่าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะจากการทำรายได้เริ่มต้นธุรกิจนี้นะมีมูลค่าทำรายได้
ล้านบาทต่อปี อันนี้คือลูกชุบคุณแง้วคุณแม่ไม่ได้โกหก ร้านเช่า ชุดพวกเราแย่ไปเลย หกล้าน บาท เดี๋ยว No. โอ๊ยเฮ้ยหกล้าน บาทต่อปีทำยังไงได้ยังไงอะแล้วอยากจะขายขนมจีนได้เยอะๆ ขนาดนี้บ้าง้อะแม่แม่เชิญเข้ามาพูดคุยเลยดี ไหม ดีไห มดีไหมงั้นคุณผู้ชมพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจลูกชุบคุณแง้วกันค่ะ โอ เอา เอาเอาเขามาเลยเอาเขา มาเลยได้ได้อร่อยอะ